วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านลงพื้นที่ไปที่สิงห์บุรีครับ
ไปดูเรื่องของการบริหารจัดการการแก้ปัญหาอุทธกภัย
แล้วก็ไปมอบถุงยางชีพกับผู้ประสบภัยด้วย
แล้วท่านก็ไปพูดเรื่องของน้ำมันแพงที่นั่นด้วย
เอาดูเรื่องน้ำมันแพงก่อนนะครับ
ที่มีข้อเรียกร้องจากสิงห์รถบรรทุกบอกว่า
อยากจะให้คงนะครับดีเซลนะฮะอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทเนี่ย
ท่านบอกว่าต้องดูเรื่องต้นทุนเนี่ยมันเป็นยังไง
การจะเอากองทุนน้ำมันไปช่วยเนี่ยนะครับก็ช่วยมาตลอด
ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยราคาน้ำมันมันสูงมากกว่านี้
ก็พยายามจะตรึงให้ได้ลิตรละสามสิบบาทนะครับ
ก็ต้องใช้เงินกองทุนน้ำมันเดือนละประมาณกว่า หกพัน ล้านบาทแหละท่านว่านะ
แล้วก็มาต้องพิจารณาว่าอีกสองเดือนข้างหน้าจะทำยังไงต่อไป
จะต้องยอมรับว่าบ้านเรามันเจริญเติบโต
ถนนหนทางดีก็เลยใช้น้ำมันกันเยอะ ครับ
ช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีนะครับ
ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทธกภัยครับ
แล้วก็รับฟังความคืบหน้าการบริหารจัดการน้ำ
แล้วก็ไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมสูงนะครับ
ไปที่ใต้สะพานบางรจันทร์ครับ

ประชาชนตะโกนนะครับต้อนรับให้กำลังใจลุงตู่

รักลุงตู่ก็มีเอาช่อดอกไม้ไปมอบให้ครับนะฮะ
จากนั้นพลเอกประยุทธ์นะครับก็กล่าวทักทายนะครับ
เป็นพิธีกล่าวทักทายกันเล็กน้อย
ก็นั่งเรือท้องแบนนะครับไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ
แล้วก็มอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบอุทธกภัยที่อยู่ในชุมชน
ระหว่างที่ท่านนายกลงเรือนะครับ
คุณผู้ชมฮะก็ย้ำกับประชาชนที่สิงห์บุรีบอกว่า
ไม่ได้มาสร้างภาพนะแต่มาด้วยความห่วงใย
ประชาชนทุกคนที่ได้รับผลกระทบ
ฝากให้ทุกคนดูแลระมัดระวังปกป้องตัวเอง
แล้วก็ระวังสัตว์มีพิษด้วยนะครับที่มันมากับน้ำ

แล้วพลเอกประวิทย์ไปไหนพลเอกประวิตร
วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านลงพื้นที่
ติดตามการบริหารจัดการน้ำที่กาญจนบุรี
ท่านไปเน้นย้ำเรื่องของการวางแผนกักเก็บน้ำสำรองนะครับ
ให้ทุกแหล่งทั้งผิวดินใต้ดินรองรับหน้าแรงด้วย
คือไม่ใช่ว่าน้ำท่วมมาก็ปล่อยมันไหลไป

ก็เร่งรัดด้านทรัพยากรน้ำในทุกโครงการ
ให้เป็นไปตามเป้าหมายเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนครับ